จากเรื่องคนหล่อสุดปังแล้ว

น่ารักน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย

ไปดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันจริงทั้งครอบครัวทุกครอบครัวเลย
โดยเฉพาะสมาชิกบ้านรังศรีสิงพิพัฒน์
ที่มาร่วมพิธีกันครบทุกคนค่ะ
คือต้องบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อเหมาะสมกันมากจริงค่ะ
สวยจากใจสวยหวานจับจิตสุดค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมดูนะสินสอดทองมั่น
ของเขาอะโอ้โหคุณพระคุณเจ้าอะไรขนาดนั้นน่ะ ทั้งเงินสดทั้งทองทั้งแหวนเพชร ตาแตก
ตาแตกกระแทกใจจริงค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสินสอดเขาประเมินมูลค่าอยู่ที่ประมาณ
ล้าน บาท เราก็หัว ตอนนั้นเรา ก็โอ้โหแล้วนะ

เขาไม่บอกเพราะว่าอะไร

คาเนี่ยมันไม่สามารถประเมินค่าของตัวเจ้าสาวได้จ้ะ

เพราะเจ้าสาวคนนี้คือสิ่งลำค่าที่สุด
อ้าว ว้าวมากเลยอะ
และในช่วงเช้านะคะพิธีอบอุ่นมาก
และที่น่ารักมากเรียกว่าขโมยซีนเลย
ใครรู้ไหมเท่าแก่ตัวน้อยจ้ะน้องพายุคุณผู้ชมค่ะ

ยุยิ้มกุ้มกิ่มกับคุณอาตลอดเป็นไงล่ะ
ฉันว่ายุไม่ได้เขินยุอยากกินด้วย ยุเล็งอยู่ของกิน ไม่ก็เป็นพิธี เขาเล็งอยู่ว่าเขากินอะไรกินไข่ลูก ส่วนพี่สายฟ้า
หายไปไหนพี่สายฟ้าอยู่นี่จ้าอยู่ข้างแม่ ชม เห็น ไหมโอ้หลบๆแบบนี้ก็น่ารักน่าเอ็นดูดีนะคะอุ๊ยไปหลบทำไมอะ
ส่วนน้องเล็กแอบิเกลอยู่ไหนจ๊ะ
ก็อยู่กับแม่ชมเป็นไงน่ารักมาก
เขามาแบบชุดคู่ไม่ชมเลยนะชุดเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกัน
มีติดกงติดกิ๊บโอ้โหเป็นบรรยากาศที่เราดูไฟ เลยลูก
ก็ยิ้มไปจริงนะพี่แจ๊คนะและช่วงบ่ายค่ะแพทิเซียแล้วก็คุณโน๊ตเนี่ย
เขาควงคู่กันมาแถลงข่าวเปิดใจถึงโมเมนต์พิเศษสวยมากเลยเนาะ
สวยมาก นี่แค่มั่นใช่ไหม ยังไม่ แต่งเหรอ นี่แค่มั่น ค่ะนี้
มาเจอนักข่าวเฉยนะคะ มากลูก

แล้วเขาตื่นเต้นเขามีอาการเป็นยังไงรู้ป่ะ
เขาแบบตอบคำถามแทบทุกคำถามเองเลย

ตลอด ปกติเขาพูดน้อยใช่ไหม ใช่ปกติเขาเป็นคนพูดน้อย
แพทิเซียอดใจไม่ไหวถึงขั้นแซวกันเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
จริงก็ขอบคุณกันและกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ ครับ
ก็ดีใจที่มีพี่มาให้กำลังใจ
แล้วก็ดีใจที่ครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนแบบ
อยากจะมา celebrate กับเรา

อีกก้าวสำคัญของเรามีคนที่เขาก็รักเราแล้ว support เราเนาะ

จนถึงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เหมือนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเรา
ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยที่วันนี้ก็ สละเวลามานะครับ

ทำได้ดีมากค่ะภูมิใจมาก
น่ารักจังเลยมีแซวกันด้วยอะ
แล้วเขาก็จัดแค่คนในครอบครัวแล้วก็มีงานแถลงข่าวเล็กน้อย
คือบอกเลยนะว่างานนี้งานช้าง
ปีเพราะว่าน้องเพิ่งเบนเจอร์เพศยี่สิบห้านะคะแล้วก็คุณโน๊ตเนี่ยคือเขาสมฐานะเนาะ

เหมือนน้องแอบิเกลเหมือนน้องสายฟ้าพายุแน่
ชีวิตเขาดีดูแบบว่าสามีรักภรรยา
แล้วเมื่อวานมีคนแชร์กันเยอะด้วยรูปแบบ

ของขวัญแล้วก็ตั้งแคปชั่นในไอจีด้วย
แชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ